คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนคงจะเคยเจอปัญหา
รองเท้าหายถอดไว้เอ้าหายไปไหนหน้าบ้านตัวเองเอ้าหายไปไหน
แล้วคนคนนี้หายมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาสี่คู่

แล้วคนที่เป็นผู้เสียหายไม่ใช่คนอื่นคนไกล
เป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดเลย
คุณบุตรสิริปัญญาพรโอ้โห

ซื้อรองเท้ามา สี่ร้อยห้าสิบ บาทถอดไว้หน้าบ้านคืนวันที่ ยี่สิบ
ตื่นเช้ามาอันนี้คือภาพล่าสุดเมื่อเช้า เดี๋ยวนะคือปกติไอ้ที่ผ่านมาหายไปหลายคู่เข้าใจไง
แต่ถ้าเกิดหายไปข้างเดียวคนที่เขาขโมยเขาจะใส่ข้างเดียวแล้วก็เดินเดินเดิน
อันนี้ทิ้งข้างซ้ายไว้เหรอ ใช่ก็เลยพยายามเปิดกล้องวงจรปิดดู
ไล่ย้อนกลับไปว่าก่อนจะเหลือข้างเดียวเนี่ยใครมาเอาแต่ โจร สุดท้ายก็เป็นโจร
มีไหมมีรูป โจรไหม อะ แล้ว เขามีกล้อง วงจรปิดเดี๋ยวจะให้ดู ว่าใครมาเอาไปข้างเดียวแล้วเอาไปทำไม
คุณตำรวจคุณตำรวจดูเลยเดี๋ยวจะได้ไปจับโจรเลย ผมผมขอดูภาพคนร้ายเลย
อะ ใครเป็นโจรคะ
คุณน้ำแข็งเราจะเอายังไงกับโจรรายนี้ดี อืม เจ้าโจร
จะจับเข้าคุกหรือจะยังไงดีคะ แล้วที่สำคัญย้อนกลับไปดูสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
สี่คู่ที่ผ่านมาคือตัวนี้เลย ตัวเดียวกัน เอ้า เจ้าหัวขโมยเจ้าตัวนี้เนี่ยนะ
เอายังไงดี คุณตำรวจจะจับยังไง ตายแล้ว คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูอยู่บอกวิธีการจัดการกับเจ้าโจรหน่อยสิคะ
ควรจะจัดการยังไงส่งข้อความมาบอกกันเลยเดี๋ยวดิฉันเข้าไปดูตอนเบรกนี่แหละ
เออถ้าถ้าเป็นผมนะ เดี๋ยวบอกคุณบุตรแล้วเผื่อคุณผู้ชมถ้าเกิดมีปัญหาเดียวกัน เออ
ทำไงคะ อ๋อ ถอดไว้ในบ้าน เอาเข้ามาในบ้านด้วยแล้วปิดประตูซะมันจะได้เข้ามาฆ่าไม่ได้
ต้องเอาโซ่มาคล้องล็อก มันก็จะเกินไปเนอะ